ต่อเนื่องอีกหนึ่งคลิปนะคะสำหรับคุณครูที่ไปลงโทษนักเรียน
คราวนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดอุบลราชธานีวิธีการคือให้แบกเก้าอี้แบบนั้นนะคะ
นานเป็นสิบนาทีเลยแล้วในคลิปเนี่ยคุณผู้ชมฟังให้ชัดนะคะ
ประโยคที่เด็ดอยู่ที่ประโยคที่ว่าโง่แล้วยังอวดฉลาดอีกสันดารไม่ดี

กูไม่ใช่พ่อมึงญาติมึงด้วย โรงเรียนนั่นไม่ใช่บ้านมึงมึงเอาสันดานแย่ๆอยู่บ้านมึงนู่นกูไม่ใช่พ่อมึงญาติมึงด้วย มึงจะเถียงทำไม มึงตอบมันได้ก่อนก็มาเถียงกูน่ะโง่แล้วยังสอดกิริยาไม่งามอีก มึงยอมรับมึงโง่มึงก็โง่อยู่แล้วเนี่ย สุดยอด สุดยอด ไม่โง่มึงก็ตอบมันได้สิวะ มึงยังกลัวลมเสียอีกนี่ ห้องกูนะฆ่ากูตอนนี้มึงเข้าใจยัง
อืม มาเต็ม ครับ นั่นแหละค่ะ ประโยคสุดท้ายนั่นแหละค่ะ
ครูเองเนี่ยในยุคนี้เนี่ยไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ นะคะ
ยุค สองพันยี่สิบ ก็ถูกดิสรับเหมือนกันนะคะ
วนก่อเหมือนกันด้วยเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้ทุกคนมีมือถือถ่ายคลิปได้
เป็นผู้สื่อข่าวได้ด้วยตัวเองเลย
กลายเป็นคลิปเผยแพร่ออกมานะคะเราตรวจสอบเพิ่มเติมแล้วค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานี
ล่าสุดผู้อำนวยการโรงเรียนดังกล่าวทราบเรื่องทั้งหมดแล้ว
ก็เลยนัดอาจารย์คนที่สอนในคลิปน่ะเสียงดังเมื่อสักครู่น่ะ
แล้วก็ตัวแทนนักเรียนเข้ามาพูดคุยข้อเท็จจริงกัน ปรับความเข้าใจกัน
คุณผู้ชมดูให้จบนะคะว่าจะจบจบอย่างไรนะคะ
น้องที่เป็นตัวแทนที่มาคุยเจรจากับครูที่ ด่านักเรียนเมื่อสักครู่เนี่ย
ชื่อว่าน้องเอละกันนะคะเด็กนักเรียนชั้นมสี่ก็พูดถึงที่มาที่ไป
วิชาที่เกิดเหตุเป็นวิชาสังคมเรียนเรื่องประวัติศาสตร์
มีการอธิบายหัวข้อต่างๆตามปกติ ทีนี้เวลาอาจารย์อธิบายเนี่ย
อธิบายไปด้วยสอนไปด้วยก็จะถามไปด้วยตั้งคำถามชวนนักเรียนคุยค่ะ
เด็กนักเรียนในห้องตอนแรกก็ช่วยกันตอบแต่ อาจจะไม่ถูกทั้งหมดนะ
อาจารย์ก็พูดไปด่าไปคือเด็กบางทีก็ตอบผิดไง
แล้วอาจารย์ก็ด่ากลับมาลักษณะคือการด่าของอาจารย์เนี่ย
ทำให้เด็กหมดความมั่นใจแล้วไม่กล้าที่จะตอบ
ก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ลักษณะการพูดของอาจารย์เนี่ย
บอกว่าอาจจะเป็นเรื่องของการปิดกั้นจินตนาการความกล้าของเด็กหรือเปล่า
หลังจากนั้นค่ะอาจารย์ก็ให้เด็กทั้งห้องยืนขึ้น
เก้าอี้ไว้แบบนั้นประมาณสิบนาทีก่อนจะให้นั่งลงจนจบคาบเรียน

แต่ว่ามันก็จะมีนักเรียนบางคนที่ได้เป็นเก้าอี้ไม้
นักเรียนที่ได้เก้าอี้ไม้อย่างเช่นเพื่อนหนูอะค่ะเขาก็มีประจำเดือน
นักเรียนบางคนเป็นผู้หญิงด้วยซ้ำเป็นผู้ชาย
ไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรค่ะครูแบบเขาเรียกเก้าอี้ไม้เขาหนักกว่าเพื่อน
เขาก็ได้รับความลำบากเหมือนกันหนูก็ไม่โอเคตรงนี้อยู่แล้ว
ตนเองและเพื่อนรู้สึกว่าการกระทำของครูคนนี้มันรุนแรง
แล้วก็รู้สึกว่าพวกนักเรียนถูกละเมิด
ก็เลยโพสต์เรื่องดังกล่าวเรียกร้องให้ทางโรงเรียน
มีกระบวนการดำเนินการกับอาจารย์ที่อยู่ในคลิปนะคะ
ขณะที่อาจารย์ที่ปรากฏในคลิปค่ะ
ก็อยู่ในวงเจรจาเช่นเดียวกันยอมรับผิดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
บอกว่ามันก็เป็นไปตามที่นักเรียนพูดจริง
แต่ไม่มีเจตนาที่จะไปละเมิดหรือว่าทำร้ายเด็ก
การลงโทษเพื่อให้นักเรียนตั้งใจตอบคำถามก็คือคิดดีหวังดีนั่นแหละนะคะ
ก็ต้องขออภัยด้วยครูบอกแบบนี้นะคะต่อไปจะปรับปรุงตัวให้ดีกว่าเดิม
เรื่องนั้นคือไม่ได้ไม่ได้ว่าทั้งห้องนะครับเรื่องนั้น อยู่อยู่กับคนเดียวอยู่กับ แค่นั้นเองครับ นะครับนี่นี่นี่คือสองคนเป็นเรื่องของสองคน พอดีก็พูดไม่หยุด
ก็จะไม่ทำให้มันเกิดอย่างนี้อีกในอนาคตข้างหน้า
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผมก็คุยกับน้องลูกเขา
ครูเขาก็รับปากว่า ให้อภัยคุณครู
สองมุมนะ ค่ะ โรงเรียนบอกว่าจะมีการตั้งคณะกรรมการ
สอบสวนข้อได้จริงที่เกิดขึ้นแล้วก็จะมีการประชุมกำชับอาจารย์
เรื่องของการใช้ภาษาการลงโทษนักเรียนให้เข้ากับยุคสมัย
แล้วก็ต้องถูกต้องตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ด้วยนะคะ